ป้องกันโรคภัยป้องกันโควิดได้อู้ชาวบ้านก็ไปเช่ากัน
โอ้โหคนแน่นวัดเลย เห็นว่าต่อแถวกันยาวแน่นเลย

พระพิฆเนศใช่ไหม
แต่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันเนอะคนไปซื้อก็ไม่ได้เว้นระยะห่างกันสักเท่าไหร่นะ
เบียดเสียดกันหน่อย ใกล้ชิดกันถึงแม้จะใส่แมสก็ตามนะแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่
วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะโอ้ย
วันนี้นะตั้งแต่เช้านะประชาชนเดินทางไปทั่วทุกสารทิศเลย
ต้องการจะไปเช่าบูชาแหวนหัวนโมแล้วก็หัวนโมครับนะคึกคักมากเลย
วัดเองเขามีการทำพิธีพุทธาเทวาพิเศษแหวนหัวนโมแล้วก็หัวนโม
รุ่นพิเศษสร้างโบสถ์และรุ่นพระบรมธาตุมรดกโลกตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนครับ
สำหรับการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกนั้นถูกประชาชนบูชาไปหมดเกลี้ยงแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะเนื่องจากชาวบ้านเขาก็เชื่อนะ
ว่าวัตถุมงคลแหวนนโมหัวนโมเนี่ยนะ
มันสามารถปัดเป่าเรื่องของโควิดสิบเก้าได้
ก็มาบูชาไปป้องกันตัวเยอะแยะมากมาย

โปรดติดตามต่อไป

หัวนโมนี้มีพุทธคุณครอบจักรวาลเลย

โชคลาภป้องกันภัยแค้วคลาดนะฮะ
ก็เลยนิยมไปเช่าบูชาติดตัวไว้ใส่เอาไว้
ปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนจากหัวนโมเป็นแหวนซะ
เป็นสร้อยคอเป็นสร้อยคอมือเป็นต่างหูอะไร

ใครสนใจก็ไปเลยครับที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัด

ไปยืนใกล้กันก็เสี่ยงต่อโรคระบาดด้วย
ก็เป็นความเชื่อที่มีติดต่อกันมายาวนานนะคะ